ไปดูลีลาการตำส้มตำกันบ้างดีกว่าส้มตำลีลาในการแข่งขันเนี่ย
เขามีเกิดขึ้นแทบทุกจังหวัดเลยคุณผู้ชมแต่ที่โรงเรียนเนี่ย
เขาก็จะมีการจัดกันเพราะว่าเด็กแต่ละกิจกรรมแต่ละชมรมแต่ละหน่วยเนี่ย
เขาก็จะมีการแข่งกันตำส้มตำลีลาขึ้นพร้อมกับประกอบเพลงด้วย
สนุกสนานขนาดไหนไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คุณครูคะ ค่ะ
คุณครูนี่คือเต็มกว่าผู้แข่งขันอีกนะครูถั่วฝักยาวกระจุย
ใช่เขามีแต่ควงสาก ถั่วฝักยาว อันนี้ควง
ควงเป็นกรรมเลยทีเดียวนะ สนุกสนานจริงค่ะคุณผู้ชม
นี่คือการประกวดตำส้มตำลีลาประกอบเพลง
ในงานการประชุมวิชาการอกทหรือว่าองค์การเกษตรในอนาคต
แห่งประเทศไทยนะคะที่หน่วยมหาสารคามก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน
อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะผู้เข้าแข่งขันจะต้องสวมเสื้อผ้าพื้นเมืองอีสานด้วยนะคะ
แล้วก็มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดหกทีมด้วยกัน
ผู้ที่ทำหน้าที่ตำส้มตำแหละแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมด้วยนะคะ
ก็คือเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เต้นแบบนี้ค่ะ แต่คนที่ตำเนี่ยก็ตำไปด้วยนะ อืม
ลีลาออกสเต็ปไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้ดิฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วคุณ
ว่าตกลงคนที่ประกวดเนี่ยคือคุณครูท่านนี้หรือว่าเด็กกันแน่ นะคะ ครับ
เห็นคุณครูแล้วรู้ได้เลยว่าเด็กได้ใครมานะคะ สำหรับการประกวดส้มตำลีลาประกอบเพลง
ครั้งนี้เขามีเกณฑ์การตัดสินหนึ่งร้อยคะแนนเต็มเนี่ย
รสชาติเอาไปเลยสามสิบคะแนน
ต้องรสชาติอร่อยด้วยไม่ใช่ลีลามาดีอย่างเดียว
ออเออเอออย่างเดียวไม่ได้
รสชาติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคะแนน สามสิบ เอาไปเลย
ลีลาท่าเหมาะสมสวยงามสร้างสรรค์อีก

แล้วก็การแต่งกายจะต้องเรียบร้อยสวยงาม
สุขอนามัยของผู้เข้าประกวดจะต้องดีด้วย

ตกแต่งจานให้น่ารับประทานก็มีคะแนนเหมือนกัน
ตรงเวลาอีกอย่างละสิบคะแนน
ซึ่งทีมที่ชนะเลิศการประกวดได้แก่ทีมชมรมอุตสาหกรรมเกษตร
ส่งเข้าประกวดโดยแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนั่นเองค่ะ
หน้าตาน่ากินนะ หน้าตาดีด้วยเห็นไหมคือจริงๆแล้วการประกวด
ตำลีลาเนี่ยไม่ใช่มีดีแค่ลีลานะเพราะว่าคนตำส้มตำเนี่ยต้องตำเป็นจริงๆ รสชาติต้องอร่อยด้วยเพราะว่าเขาให้คะแนนจากรสชาติ ความสะอาดนี่ก็สำคัญมากถ้าโยนสากขึ้นไปติดเพดานแล้วก็ไม่ต้องเอาลงมาตำอีก แล้วติดอะไร ค่ะอืมครับกลัวมันจะไม่ติดเพดานแต่มันจะไปโดนไปติดหัวคนข้างๆเขาสิ เออ เออ ครับ กลัว มันจะกระเด็นเข้าตาคนเต้น ที่เต้นๆเนี่ยไม่ ได้สนุกนะ แสบตา โดนตาโดนตาไม่ใช่แล้ว มัน เออมันลีลาความสนุกของเขา สนุก ด้วย ลีลาดี